คุณผู้ชมดูคดีนี้หน่อยช่วยเบิร์ตดูช่วยเบิร์ตวิเคราะห์หน่อย
ผัวเมียดับคาบ้านหรู
วันจัดฉากฆาตกรรม ค่ะ
คือจะเป็นผัวฆ่าเมียก่อน
แล้วก็ไปผูกคอแบบที่แบบที่เราเคยได้ยินในข่าวเนืองหรือเปล่า

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับตำรวจสพทะหลางคุณผู้ชมนี่บ้านหลังนี้
ครับนะฮะอยู่ที่ภูเก็ตรับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนตายอยู่ในบ้านพักหรู
หลังนี้นี่นี่บ้านเลขที่ ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นบ้านแฝด
คุณผู้ชมมีสระว่ายน้ำข้างในด้วยอ๋อมีน่าล่ะเป็นบ้านหรู
มีสระว่ายน้ำในบ้านด้วยไปถึงห้องนอนอ้าวห้องนอนล็อกจากข้างใน
แต่ด้านหลังห้องนอนเป็นกระจกบานเลื่อนนะถูกเปิดเอาไว้ในห้องเจอศพครับ
เจอศพนางมาเรียอันฟอนไซคอร์แมนส์นะครับอายุ แปดสิบสี่ ปี
สัญชาติเบลเจียมนะครับร่างถูกคลุมด้วยผ้าห่ม
นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นข้างเตียงนอน ไปดูในห้องน้ำ
พบศพนายฟลอเรนซ์ลีออนเอ็มเมิร์ชนะครับอายุแปดสิบสามปี
สัญชาติเบลเจียมเหมือนกันผูกคอด้วยเชือกสีขาวโยงกับลูกบิด
โยงกับ ลูกบิด ลูกบิดประตูเนี่ยนะต่ำๆเนี่ยนะ โยงกับลูกบิดเหรอ
ข้างหน้านะครับ พบศพนะฮะเก้าอี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ไม้วางอยู่
อาจจะทิ้งตัวให้กระชากหรือเปล่าถ้าถ้าจะคาดการณ์แบบเรา
เราดูเราดูข่าวมาเยอะนะคาดว่าถ้าผู้เสียชีวิตมาแล้ว
ไม่น้อยกว่าสิบสองชั่วโมงนางจงจิตจิตมุ่งอายุหกสิบสองปี
คนนี้เป็นลูกสะพ้ายเป็นลูกสะพ้ายของสองคนนี้
ผู้ตายเนี่ยคือผู้ตายเพิ่งมาอยู่อยู่กันได้แค่ห้าเดือน
บ้านหลังนี้จะอยู่กันสี่คนใครบ้างผู้ตายสองแล้วนะ
ผู้ตายสองแล้วเธอตัวเธอคือลูกสะพ้ายแล้วก็สามีอายุหกสิบสี่
คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งเธอกับสามีเนี่ยไปร่วมงานศพ
ไปพังงา นะไปพังงานะครับภูเก็ตไปพังงาก็ไม่ไกลติดกัน ครับ
นะครับกลับมาช่วงดึกแล้วคิดว่าพ่อแม่สามีคงหลับไปแล้วล่ะ
พอเช้าเช้ามาพ่อแม่สามีเอ๊ะไม่เห็นออกมากินข้าวล่ะ

นะก็เลยเดินไปเปิดประตูเลื่อนหลังห้องจนพบว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้ว
นอกจากนี้ตำรวจยังพบจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเป็นภาษาดัชนะฮะ

เออแปลประมาณว่าได้แปลออกมาเนี่ยที่เขาแปลให้ประมาณแบบสั่งเสียดอม

นี่แหละครับประมาณว่าสั่งเสีย
ตำรวจเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดครับแต่ยังไม่สรุป
ไม่สรุปสาเหตุการเสียชีวิตตั้งปมไว้สามปม
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ
อมใจหรือเปล่าคิดมากก็เลยฆ่าตัวตายตาม
คือไม่ได้ลงมือส่วนประเด็นที่สาม

เดี๋ยวตำรวจจะสืบสวนต่อไปครับ